อุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชมสองสามีภรรยาควบบิ๊กไบท์ข้ามสะพานภูมิพลค่ะ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถไปเสียหลักพุ่งชนราวสะพาน
ทำให้ภรรยากระเด็นร่วงตกสะพานเสียชีวิตค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นจุดที่เกิดเหตุเมื่อเช้านี้เองค่ะ
ตอนแปดโมงเช้าที่ผ่านมาตรงสะพานภูมิพลอำเภอพระประแดง
ข้างล่างเนี่ยก็คือสวนลัดโพ
ปรากฏว่าไปพบศพของนางพิญญพัฒน์สุวรรณราวัฒน์นะคะ
อายุห้าสิบปีเป็นพนักงานเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย
เสียชีวิตในสภาพคอหักขาหักทั้งสองข้าง
บนสะพานนะคะโอ้โหนี่ความสูง
บนสะพานก็เจอรถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
เป็นบิ๊กไบท์สีดำล้มคว่ำอยู่สภาพหน้ารถเนี่ยคือพังยับเลย
ข้างมีคนเจ็บเป็นผู้ชายคือในสิทธิศักดิ์
สุวนราวัฒน์นะคะอายุสี่สิบหกปีเป็นสามีผู้ตาย
ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายนะคะก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คือคาดกันว่านี่ค่ะดูสภาพนะคะ
ระหว่างที่สามีขี่บิ๊กไบท์ขึ้นสะพานภรรยา
ซ้อนท้ายรถอาจจะเสียหลักเองหรืออาจจะถูกคันอื่นเฉียวชน
จนรถเนี่ยพุ่งพุ่งชนราวสะพานนะคะเนี่ยค่ะจุดนี้เลย
ไม่รู้ว่าไปเสียหลักหรือว่ามันมีรถเฉียวชน
แล้วทำให้เขาเสียหลักมาพุ่งชนราวสะพานหรือเปล่านะคะ
เนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีรถผ่านไปคันหนึ่ง
เดี๋ยวก็คงจะต้องตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วคนที่ซ้อนท้ายคือภรรยาเนี่ยพอโดนแรงกระแทก
ก็กระเด็นแล้วก็พุ่ง หล่นจากราวสะพานลงมาข้างล่างนะคะ
ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยก็เป็นสวนลัดโพนะคะทำให้เธอเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดตรงนี้คงจะต้องค่อยแกะรอยกันไปนะคะ
ว่าเกิดจากความประมาทส่วนตัวหรือเกิดจากผู้อื่น

อันนี้เดี๋ยวก็คงจะต้องเรียกคู่กรณีมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ